การหารือสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเบี้ยวค่าจ้างนักเตะซึ่งก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนั้นก็มีการพูดคุยกันนะครับของหลายฝ่ายกับการหาข้อสรุปของสโมสรสีหมอก เอฟ ซี ครับ
ก่อนอันนี้ก็มีการคุยกันไปก่อนแล้วครั้งหนึ่งที่เป็นข่าวนะครับ
ซึ่งถึงวันกำหนดเนี่ยตอนนี้เป็นหน้าที่นะครับของทั้ง
ไทยลีกเองที่จะช่วยจัดการดูแลประสานแล้วก็มีสมาคมนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็หารือกับตัวแทนสโมสรแล้วก็นักเตะของศรีหมอกนะครับ
การหารือก็มีคุณกรวีปริศนานัฐกุล
รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอล
แล้วก็รองประธานเจ้าที่ของฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัด
สินทวีชัยครับเดินทางไปด้วยในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาชีพ

ภรรยาที่เป็นที่ปรึกษาของแผนกฟุตบอลอาชีพของทางฟีฟ่า
รวมถึงตัวแทนนักเตะแล้วก็สโมสรศรีหมอก
สินทวีชัยครับก็บอกว่าทั้งสามฝ่ายได้ข้อสรุปว่า
จะให้เวลากับสโมสรศรีหมอกในการหาเงินที่ค้างอยู่สามเดือน
รวมกันกว่าสิบล้านบาทมาชำระให้
ส่วนในกรวีนะครับก็บอกว่าบริษัทไทยลีกนั้น
หวังแค่ให้นักเตะได้รับความเป็นธรรมตามสัญญาที่มีกับสโมสร
แต่ถ้าเกิดว่าเลยกำหนดในการชำระหนี้
ก็อาจใช้มาตรการขั้นสุดท้ายคือการถอดทีมครับ
เมื่อไหร่ก็ตามถึงกำหนดเวลาชำระ
ขั้นสุดท้ายก็คือถอดถอนการเป็นสมาชิก

เราก็ต้องพยายามรักษาความน่าเชื่อถือนะครับ
ษามาตรฐานของลีกเอาไว้ให้ได้ ถ้าเดินไปถึงจุดนั้นแล้ว
ถ้ามันจะต้องลงโทษกันแบบนั้นถ้าจำเป็นต้องทำก็ต้องทำครับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกนะครับว่า
และผู้เกี่ยวข้องอื่นทำความเข้าใจตรงกันแล้วก็ยกระดับมาตรฐานสู่สากลครับ
ซึ่งเราก็เห็นกันแล้วใช้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามเกมแรกของฤดูกาลสองพันสิบเก้านะครับ
ใช้ไปก่อนที่จะมีการประกาศงดใช้ในนัดที่สี่
จากว่าการใช้งานยังไม่ได้มาตรฐาน
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะสามารถกลับมาใช้งานได้เมื่อไหร่นะครับ